ไปดูความคืบหน้านะครับที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
ล่าสุดนะฮะคนที่ยิงนะครับกระสุนปริศนา
ปุ้งขึ้นไปแล้วลิดหล่นใส่หัวเขาอะ
อาการสาหัสเลย ยอมแล้วยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ครอบครัว
ครอบครัวนายสมปองแล้วหนึ่งล้านห้าแสนบาทฮะ
ขณะที่ตำรวจยังรอผลพิสูจน์หัวกระสุนอยู่ถ้าตรงกัน
เดี๋ยวอาจจะต้องแจ้งข้อหาเพิ่มนี่คือความคืบหน้าล่าสุดจริง
กรณีที่นายสมปองอุทัยแสนท่านอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นช่างซ่อมกรอนประตูรถยนต์แล้วก็กระจกไฟฟ้าที่ถูกกระสุนปืน
ปริศนาเนี่ยตกใส่หัวจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขนาดยืนลดน้ำต้นไม้อยู่นะที่นะครับสวนหลังบ้านเมื่อ สิบสาม
ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยล่าสุดนะครับอาการของนายสมปองเนี่ยนะครับ
ยังรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนะนอนไม่รู้สึกตัวเป็นเจ้าชายนิทราฮะ
คุณผู้ชมแล้วก็มีอาการเลือดไหลซึมอยู่ในสมอง
แล้วก็ไขมันสมองเนี่ยไหลออกมาด้วยรวมถึงการเต้นของชีพจรเนี่ย
ลดลงนะฮะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
พลตำรวจตรีชมชวินปุระธนานนท์นะครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมเปิดเผยบอกว่า
สั่งการให้ชุดสืบสวนเนี่ยออกหาข่าวตีรัศมีเลยวงรอบจุดเกิดเหตุ
ไปหามา ไปเจองานแก้บนงานหนึ่งครับแล้วก็มีงานแต่ง
แต่เมื่อพิสูจน์ทราบว่าที่งานแก้บนนั้นนะครับมีการใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้า
เป็นปืนขนาด สิบ เอ็ด มิลลิเมตรฮะ และเป็นปืนที่ไม่สามารถขอใบอนุญาต อ๋อ ค่ะ
ในทะเบียนได้ด้วย เมื่อตรวจสอบวิถีกระสุนในวันดังกล่าว
ก็ได้จับตัวผู้ต้องสงสัยนะฮะเรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะ
แล้วก็มีปืนไว้ในความครอบครองมาดำเนินคดี
ส่วนกระสุนที่ยังคงฝังอยู่ในศีรษะของนายสมปองเนี่ย
คาดว่าจะเป็นกระสุนที่มีขนาดใกล้เคียงกับตัวปืนที่ยึดได้
ส่วนคนที่ถูกจับก็ให้การยอมรับว่าเขายิงปืนจริงฮะ อืม
ให้ปืนยิงจริงแต่ตำรวจเนี่ยต้องคือตำรวจต้องมีหลักฐานไง

แล้วก็ตรวจกระสุนปืนจากสำนักงานพิสูจน์หลักฐาน
ถ้ายืนยันตรงกันแล้วก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติม

แต่ว่าขณะนี้นะครับดำเนินคดีไปก่อนแล้ว
คือมีปืนนะครับที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้
และข้อหายิงปืนในที่สาธารณะ
ขณะที่ผู้ต้องหายินยอมที่จะชดใช้ค่าเสียหาย
ให้กับครอบครัวผู้บาดเจ็บในวงเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ทันทีที่ผลพิสูจน์ออกมาชัดเจนว่า
กระสุนจากเขานี่แหละนะครับทำให้ นายสมปอง
ถึงขั้นต้องเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ในขณะนี้ฮะ
ค่ะโอ้โหรับผิดชอบไหวเหรอคะเนี่ย

มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เปลี่ยนชีวิตคนไปหลายคนแล้วนะคะ